ไปที่ไหนเล่าก็พูดถึงพิศนุโลกนี่
ไปที่พิศนุโลกกันไปเลยครับ

นี่คือตุ๊กตาหุ่นดินครับที่ชาวบ้าน
ชนประชาอุทิศจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
เขานำมาร่วมพิธีทำบุญกลางบ้าน
สะดอกเคราะห์แบบโบราณเขาจัดขึ้นทุกปีอยู่แล้ว
ช่วงหลังเทศกาลปีใหม่ไทยแบบนี้ก็คือหลังสงกรานนะครับ
ก็จะทำพิธีกรรมเนี่ยสองวัน
วันแรกทำบุญนิมนต์พระมาสวดก่อนและเที่ยงวันรุ่งขึ้นนะครับ
ก็จะนำหยวกกล้วยมาทำเป็นแพร่แบบโบราณ
เพื่อให้ชาวบ้านนำตุ๊กตาดินเนี่ยที่เขียนชื่อกำกับไว้เห็นไหม
อ๋อนี่ไง วนเอาไว้ม้วนแล้วก็แปะเอาไว้นะครับ ค่ะ
รวมไปถึงเขียนชื่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะครับ
วางเอาไว้ในแพร่ทำการสวดมนต์สะดอกเคราะห์ก่อน
แล้วก็จะนำไปลอยแม่น้ำในแม่น้ำนาน
นี่เห็นไหมมีชื่อในคุณเอกอะไรเนี่ยนะเห็นไหมมีชื่อของคนนั้นคนนี้เอาไว้
ในการสะดอกเคราะห์นั่นเองนะครับ
เขาเชื่อว่าทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะมีโชคสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยครับ
โดยตุ๊กตาดินนะครับก็จะมีทั้งแบบที่ชาวบ้านปั้นเอง
แล้วก็ไปซื้อหาที่ตลาดแล้วก็นำมาเขียนชื่อเอาไว้แบบนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อตามประเพณีโบราณที่ชาวบ้านนั้นสืบทอดมานานนมแล้ว
ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่านะครับแล้วก็ทำไปแบบนี้เพื่อที่จะหวังว่ามีโชคมีลาบต่อไปนั่นเอง
ดีครับนี่แหละเป็นเรื่องของความเชื่อของพื้นถิ่นแต่ละที่ก็จะมีความแตกต่างกันออกไป
คุณชนะไปเขาต้องปั้นใหม่นะ ต้องปั้นเป็นอะไรฮะ
แบบกลมสองอันแล้วก็มีมืออย่างนี้ตัวตัวสีฟ้า โอ้โหนั่นมันโดเรมอน